เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
วันนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับของสะสมแบบใหม่ที่ท่านผู้ชมอาจจะมองข้ามไปนะครับ
บางคนเนี่ยอาจจะเอามาใช้เป็นผ้าคิริวด้วยซ้ำนั่นก็คือเสื้อแถมครับ

ซึ่งจะเป็นนักสะสมเสื้อแถมที่น่าจะมีเสื้อแถมเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ
เยอะขนาดไหนอันไหนจะเก่าที่สุดเดี๋ยวไปดูกันครับ
เสื้อแถมที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่เห็นค่า
แต่โอ้โหไทยแลนด์จะพาไปเจอกับชายหนุ่มที่หลงรักและเก็บสะสมเสื้อ
ซึ่งทุกวันนี้เขาถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เก็บสะสมเสื้อแถมมากที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเจแล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับคอลเลกชันของคุณเจนะครับ เยอะมากเลย
เสื้อแถมพวกนี้ก็คือเป็นเสื้อที่เขาแถมมาจากสินค้าต่างๆครับ
พอเวลาเราซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆในยุคก่อนๆนะครับเขาก็จะแถมพวกเสื้ออย่างนี้มา
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นสิ่งโฆษณาให้กับสินค้าของเขาประมาณนี้ครับผม
เสื้อแถมพวกนี้มันก็จะบ่งบอกถึงลายในยุคนั้น มันมีประวัติในตัวมันเองอะไรประมาณนี้ครับอ่า อ๋อโอเค

ผมสะสมมาประมาณห้าปีเองครับพี่ ห้าปีนะครับ
แต่เสื้อพวกนี้ดูเก่ากว่าห้าปีเยอะเลย นะครับ เก่ากว่าครับ
มีตั้งแต่ยี่สิบปีถึงสี่สิบปีเลยครับพี่ โอ้โหแล้วเยอะสุดคืออันไหนครับ
เยอะสุดคือตัวนี้ตัวนี้ครับพี่ ครับตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดตัวนี้นะครับผม
นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ปกติแล้วไซส์เนี่ยมันจะมาตรฐานใช่ไหม ครับ
สมัยก่อนไหมครับว่าสมัยก่อนเขาใส่เสื้อฟิตมาก
ผมดู รูปสมัยก่อนรูปแบบคุณพ่อสมัยหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ

ลายในนี้นะครับบ่งบอกถึงพัทยาครับ
พี่มีทั้งรูปปลารูปเรือดำน้ำมีม้า
ฟอนต์นี่คือฟอนต์แบบยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ มาก ๆ
ย้ำนะครับว่าเสื้อแถมที่เราเห็นอยู่นี้
อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี
ทุกตัวยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์
คุณเจบอกเลยว่าหลายตัวที่ได้มานั้น

แล้วนี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผม

คือเพื่อนผมเขาแนะนำให้ผมได้รู้จัก

คนนั้นมีสีนั้นผมก็เลยตามเก็บ
ชุดนี้กว่าจะครบสีประมาณสี่ปีอะพี่
อย่างตัวนี้ที่กำลังจะให้ดู
ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หายากมาก
กับเสื้อแถมจากแบรนด์จักรยาน
ซึ่งลวดลายเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังที่สุด
เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว
อันนี้เป็นตัวสีสีเหลือง สีเหลืองนะครับผมโอ้โหสีเหลืองครับพี่

ทั้งแก๊งเนี่ยเขาจะขี่จักรยานกันแล้ว

แปดครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมใช้เวลาหานานเท่าไหร่ครับ

ปีแล้วก็หมดเงินไปเท่าไหร่ก่อนจะหา เจอครับ หมด ไม่เท่าไหร่

ในยุคที่ถูกนะพี่แต่ตอนนี้ผมว่าราคาน่าจะไปไกลแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราจะได้เสื้ออันนี้ เราก็ต้องซื้อจักรยานหนึ่งอันถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ใช่
ครับ หมายความว่านี่ก็ต้องซื้อจักรยานแปดอันกว่าจะครบสี ทำไม แปดคันถึงจะได้แปดสี อันนี้คือน่าจะไม่เคยใส่มาก่อนด้วย ซ้ำเนอะ ดูมาเอี่ยมเลยใช่ พี่ คือเก็บไว้ในห่ออย่างดีเลย ไม่เหม็นด้วยอะ ครับ

เนี่ยเก็บมากี่ตัวแล้วครับ ประมาณ สองพัน ตัวครับ

มันจะมีเป็นโหมดต่างๆด้วย ครับโหมดก็คือเครื่องดื่มชูกำลังขนมพวกน้ำอัดลมอะไรประมาณเนี้ยครับ อ๋อ อ๋อ
เสื้อทุกตัวที่เราเห็นล้วนมีคุณค่าและเรื่องราวที่แอบซ่อนอยู่มากมาย
ซึ่งกว่าที่จะได้มานั้นยากลำบากมากเลย
โดยทุกวันนี้คุณเจจะแยกหมวดหมู่ในการเก็บสะสม อย่างเช่น
เสื้อแถมจากห้างร้าน เสื้อแถมจากเครื่องดื่ม
เห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน นี่อันนี้อันนี้ นี่แบรนด์นี้นะครับ มาไมด้าบีนะครับผม มาราธอนก็ไม่
เครื่องดื่มมาราธอนพี่ ชูกำลัง มาราธอน อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อคุณคุณ
เคยดื่มไหมครับ ไม่เคยเนอะ ไม่เคยพี่ผมยังไม่ทัน อันนี้โคคาโค ล่า โค้ก นะครับ
ครับเขาจะแจกเฉพาะพนักงานอย่างเดียวครับตัวเนี้ย
เขาก็จะมีรายละเอียดบอกถึงเกี่ยวกับพนักงาน แล้วก็บอกถึงผู้ที่ซื้อสินค้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ๋อ

ดูแล้วน่าจะมีมูลค่าหลายอันเลยแต่ ครับ มีอันไหนที่แพงที่สุดไหมครับ
มีแค่สองตัวในกลุ่ม ใช่ครับ มี ห้าพัน แน่นอนครับ มีแค่สองตัว ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
สักคนหนึ่งที่แบบสวยๆมากๆ สมัยก่อนเนอะ ครับ อันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง
หนึ่งเก้าแปดสองนะครับผม ผมจะแนะนำครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้นักร้องในดวงใจของผม เลยพี่ ผมชอบร้องเพลงลูกทุ่งพี่แอล เห รอครับ
อันนี้พี่แอลยอดรัก
คุณเจครับผมก็เป็นคนที่สะสมของเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เคยได้ยินเลยว่าการที่มีคนสะสมของแถมเนี่ย ครับพี่
มันเริ่มได้ไง อ่าอันนี้เริ่มแรกอะผมก็สะสมพวกเสื้อผ้าหมวกรองเท้า
แต่ไม่ใช่แบรนด์ไทยเป็นแบรนด์นอกมาก่อน
มาเป็นเสื้อแบบนี้ได้ไงเสื้อแถมไทย ได้ไง มาเป็นเสื้อแบบนี้ได้ก็คือเพื่อนผมอะ
เขาให้เสื้อจักรยานเพสันผมมาตัวนึงเป็นเสื้อเก่าครับ อ๋อเป็นเสื้อเก่าด้วย
ใช่ครับครับ อยู่ดีเขาก็ให้เรามา แล้วมันพัฒนาจากตัวเดียวเป็น สองพัน ตัวได้ยังไง
มันมีความรักผมไม่รู้ว่าไปหลงรักได้ยังไงนะ
ชอบมันหรือว่าหลงรักมันจุดไหนอะครับ มันทั้งฟอนต์ทั้งการสกรีนแล้วก็เหมือนกับแบบมันมีประวัติในตัวเสื้อนั้นๆนะครับพี่อ่า
ผมเคยเห็นน้าที่ทำอู่อะไรอย่างเงี้ย เขาใส่เสื้อพวกแถมน้ำมันเครื่องแถมหัวเทียนอะไรพวกเนี้ยครับ ก็เลยติดติดใจว่าเออเสื้อพวกนี้มันมีประวัติจริงๆครับอ่าฮะอ๋ อ
อันนี้เป็นของเมืองนอกเลยนะครับผม
อายุอายุก็ประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสอง อะพี่

แต่มีสองอย่างที่ผมอยากจะโชว์พี่แดน

จะเป็นพวกกระเป๋าคาดเอวกระเป๋าสะพาย

เป๋าของไทยรัฐนะครับ สุดยอด
ตอนแรกอะได้ใบเนี้ยใบใบแรกอีกใบหนึ่งแต่ สภาพไม่ดีมาก ครับผม

ได้มาจากผู้แทนที่เขาขายหนังสือพิมพ์ครับ
เป็นเหมือนแบบเป็นยี่ปั๊วใหญ่ของทางเพชรบุรีเขา

อันนี้ก็เช่นกันแต่อันนี้เขายังเก็บไว้ในห่อดีมากเลย

ท่านผู้ชมครับในฐานะที่เป็นคนชอบสะสมเหมือนกันนะครับ
การที่คุณเจก็ให้ผมมา มาดูการสะสมเสื้อแถมแบบนี้
ก็เปิดโลกใหม่ให้ผมที่ผมไม่เคยรู้ว่ามีด้วยซ้ำนะครับ
คุณค่าของเสื้อแถมเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อโฆษณา
ที่ทำให้เรารู้จักสินค้าเท่านั้น
แต่ตอนนี้มันเปรียบเสมือนเครื่องย้อนเวลา
ที่ทำให้เรารู้และเข้าใจอดีตได้ดียิ่งขึ้น
ลวดลายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนั่นเอง

ที่แดนพาท่านผู้ชมมาโอ้โหไทยแลนด์ครับ
ขอบคุณคุณเจมส์มากเลยนะครับที่มาเปิดโลกใหม่
ผมนะครับที่มารู้จักเสื้อแถมนะครับ
คุณเจขอบคุณมากครับ พี่แดน
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
บ